สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ก็เอากำลังเจ้าที่ตำรวจไปบล็อกไว้
เราเราทำตามตามหน้างานเลย
คือเมื่อวานนี้มันมีการปะทะกันก็เป็นการทำร้ายร่างกาย
เจ้าที่นะครับก็จับกลุ่มในข้อหา
ร้ายร่างกายขัดขวางการจับกุม ภาพมันมันก็มีหลายมิติ ภาพตำรวจที่ถูกทำร้ายก็มีตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บก็มี

ขออนุญาตก็ไม่ขอใช่ไหมให้คน

มันก็มีหลายพิธี
ตลอดทางเอาละรัฐบาลก็เห็นใจ นะ
ในความอะไรอาจจะมีเจ

การที่จะยื่นข้อเสนอมาว่าจะขอพบนายกตรี
เพื่อจะส่งเอกสารเป็นการ
นั่นผมผมผมถามว่าเจตนาเขาคืออะไร
ก็ถ้าเข้ามามันก็เจอผมต่อหน้าสื่อต่อหน้าอะไร
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหาบานปลายไปเรื่อยๆ

นะอันนี้ทุกคนสื่อต้องเข้าใจสังคมต้องเข้าใจ
ถ้าถ้าปล่อยเป็นอย่างนี้อีกหน่อยก็มีปัญหาหมด

เพราะต่อต้านใช้กำลังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่
ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า
แต่นี่ผมยังไม่ได้เอาความผิดเรื่องการชุมนุมเลยนะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เขาถูกดำเนินคดีอยู่

การเดินหน้ารอบนี้ของภาคประชาชนเครือข่ายที่ต่อต้าน
การสร้างโรงไฟฟ้าฐานหินเนี่ยก็
เกือบจะเป็นข่าวเงียบไปเหมือนกันนะคะ
ถ้าไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ข่าวลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยได้พื้นที่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเพราะเอิญเมื่อวานภาพข่าวเสียงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันมันมีความเร่าร้อนมากในตัวเอง
ทำให้ประเด็นฉีกไปอยู่ที่การกระทบกระทั่งกันของตำรวจกับภาคประชาชน
แต่ก็อย่าลืมว่าจริงแล้วเนื้อหาของการรวมตัวกัน
แล้วก็เดินทางมาเพื่อจะยื่นหนังสือให้นายก
จริงแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องใหม่
เป็นเรื่องที่เขาพูดกันมาหลายปีแล้วด้วยนะคะแล้วก็ผัวพันกันหลายเรื่อง
และจริงถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นข้อห่วงใยของภาคประชาชน
แล้วก็คัดค้านกันมาตั้งแต่ก่อนท่านนายกประยุทธ์จะมาเป็นนายกแล้วนะคะ
คือเป็นสิ่งที่เขาประท้วงกันมาอยู่แล้วตั้งนานแล้วนะคะ
แล้วก็คงจะคาดหวังคงมีความคาดหวังว่าในยุคของนายกประยุทธ์
ซึ่งตอนแรกที่บอกว่าจะมาปฏิรูปเนี่ยคาดว่าจะรับฟังเขามากนะคะ
แล้วก็อาจจะให้พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจใหม่
เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ก็ใช้คำว่าปฏิรูปเป็นหลัก
ทีนี้เนี่ยสถานการณ์เมื่อวานที่มันเกิดขึ้นถ้าคุณผู้ชมดูรายการหลังเคารพทงชาตินะคะ
ที่เมื่อสักครู่นี้เห็นพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดนะคะ
โศกสำนักนายกท่านอธิบายท่านอธิบายประเด็นสามประเด็นใหญ่หลัก
ก็ตรงกันกับที่นายกพูดตรงกันกับที่ตำรวจอธิบายนะคะ
ก็คือว่าไม่มีการขอกันก่อนเลยจะมาจริงควรจะมีการขอกันก่อนนะคะ
หรือแม้กระทั่งเคยมีการจัดเวทีไปแล้ว
แต่กลุ่มที่คัดค้านเนี่ยไม่เคยไปร่วมเวทีเลยทำไมเปิดพื้นที่ให้
ถึงไม่ไปใช้พื้นที่นั้นล่ะอันนี้ก็เป็นข้อโต้แย้งที่น่าฟังนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าโครงการที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้
เฉพาะเกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าฐานหินและท่าเรือ
ที่เกี่ยวข้องเป็นโครงการที่ใหญ่มากค่ะ
ต้องฟังต้องเปิดพื้นที่ให้ฟังต้องให้เขาพูดต้องฟังเขาพูด

แต่พอรัฐบอกว่าไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนนะคะ

ชาวบ้านจะค้านว่าตอนที่เปิดเอามาพูดเลยดีกว่า

มันก็เลยคาราคาซังมาจนถึงตอนนี้
ที่เขาเดินสายมาเพื่อที่จะคุยกับนายก
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนเราคุยกันในรายการ
เดี๋ยวเราไปคุยหนึ่งท่านก่อน
จะอธิบายให้ฟังเอาแก่นก่อนนะคะเอาแก่นแท้ของปัญหาก่อน
ว่าตกลงแล้วการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
มันเดินมาถึงจุดที่มันปริแตกแบบนี้ได้อย่างไร

เพราะนายกบอกว่าใจเย็นรัฐบาลฟัง
เราจะคุยกับท่านที่จะให้ความรู้เรื่องนี้ได้

และยังเป็นโฆษกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

ท่านรองสหรัฐบุญโพธิพักดีค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับและท่านผู้ชมครับ
เอาอย่างนี้นะคะดิฉันต้องถามท่านแบบคนที่
อยู่ในพื้นที่ซึ่งโรงไฟฟ้าจะไม่ได้สร้างข้างบ้านดิฉันเลยนะคะ
แต่เห็นเขาตะโกนกันที่ภาคใต้
คำถามคือว่าโครงการสร้างโรงไฟฟ้า

คือขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่จบหมดแล้ว
ที่จะรับฟังความเห็นของชาวบ้านถูกไหมคะ
เราผ่านขั้นตอนนั้นไปหมดแล้วถูกไหมคะ
ครับก็โรงไฟฟ้าถ่านหินเทพานะครับ
ก็มีการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย
ผมย้อนไปเขามีสามครั้งนะฮะที่เรียกว่าคหนึ่งคสองคสาม
ครั้งแรกเนี่ยในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพัน

ครั้งที่สองในเดือนกุมภาพันธ์และมิถุนายน
ครั้งที่สามเนี่ยซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพัน
อันนี้ขอให้เห็นจำนวนผู้เข้าร่วมนะครับ
ที่ที่การรับฟังคอหนึ่งเนี่ยในเดือนพฤศจิกาห้าเจ็ดเนี่ย
มีผู้เข้าร่วมประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าคนนะครับอ่า
ส่วนคอสองเนี่ยที่เราเรียกว่า ประชุมกลุ่มย่อยนะครับหรือภาษาอังกฤษโฟกัสกรุ๊ปเนี่ย
มีผู้คนเข้าร่วมประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน
และมีการส่งแบบสอบถามสอบถาม
ผู้นำชุมชน ผู้นำสตรี ผู้นำศาสนาอื่นๆเนี่ย
ได้ผลแบบสอบถามกลับมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าตัวอย่างนะครับ

มีผู้เข้าร่วมที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ
ประมาณ หกพันห้าร้อย คน

หลังจากได้รับฟังความคิดเห็นแล้วเนี่ย

แล้วเราได้จ้างบริษัทที่ปรึกษาเนี่ย

ขบวนการจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม
และจัดกระบวนการรับฟังความคิดเห็น

รายงานผลกระทบสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะ อี เอส
ทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้าเทพา

แล้วก็ส่ง ไปให้ทางสผนะครับ ค่ะ
ให้ท่านพิจารณาครับ

ขั้นตอนนี้ที่

ไม่ว่าจะเป็นห้าเจ็ดหรือห้าแปดก็แล้วแต่
ชาวบ้านกลุ่มที่คัดค้าน

ชาวบ้านที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ไป
ร่วมเวทีไหมคะ

ผมเองได้เข้าไปร่วมด้วยในวันนั้นนะครับบน

และกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย

ก็มีอยู่ทั้งสองกลุ่มนะครับ
ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยได้เข้าไปในเวทีหรือเปล่านะครับ
ถามว่าทำไมไม่ได้ไปเข้าไปร่วมนะครับ
ในเวทีวันนั้นก็คือว่า สามารถนำกระดา
จดข้อความหรือจดความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเข้าไปได้
แต่ไม่อนุญาตให้นำพวกทงสัญลักษณ์ป้ายเชียร์หรือไม่เชียร์เนี่ยห้ามเข้า

แล้วก็มีการตรวจอาวุธเหมือนที่สนามบินมีเครื่องสแกน

ถ้าคนปกติหรือใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถ้าเข้าไปด้วยผ่านกติการนี้เนี่ย
ก็สามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้
อันนี้กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
ท่านก็ยังยืนยันว่าท่านจะถือทงถือป้ายไม่เห็นด้วยโพกผ้าหรืออะไรต่าง
เพราะฉะนั้นก็จึงไม่สามารถเข้าไปตรงนี้ได้
ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ครับ ค่ะท่านรองสหรัฐคะ คนที่เข้าไปดิฉัน
เป็นช่วงเดียวกันที่ท่านบอกคือครั้งที่สามกรกฎาคมห้าแปดเนี่ยนะคะตอนนั้น หกพัน กว่าคนเนี่ยนะคะที่เข้าไป
น้ำเสียงซุ่มเสียงสรุปส่วนใหญ่ของ หกพันห้าร้อย คนวันนั้นเนี่ยคือเอาหรือไม่เอาคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแสดงข้อคิดเห็นนะฮะก็จริงก็มีทั้งสามส่วนนะครับ
ว่ากำจัดมวลสารได้ อันนี้ก็กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง ค่ะ

เทคโนโลยีนี้เนี่ยน่าจะไม่มีจริงน่าจะทำไม่ได้จริง
ก็จะมีกลุ่มพวกนี้คละเคล้ากันไป

เราให้เวลาคนละห้านาทีนะครับโดยประมาณ
ก็จะมีผู้ลงชื่อแสดงความคิดเห็นประมาณวันละ
ห้าสิบคนครับ ก็ในนี้เราจดข้อมูลไว้หมดฮะ อ่าท่าน
คนที่คนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ายังกลางยังไม่แน่ใจข้อมูลอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนนั้นที่ให้เข้าไปเนี่ยคือมีการคัดกรองไหมคะ
ว่าเป็นคนจากจังหวัดไหนพื้นที่ไหนเป็นใครสังกัดใครมีไหมคะ
เราเราเปิดกว้างให้หมดแล้วครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่
ก็คือที่อำเภอเทพาแล้วก็จังหวัดอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดสงขลานะครับ
ก็บางส่วนมาจากจังหวัดใกล้เคียงเช่นที่ติดกันคือคือปัตตานีก็มี
แล้วก็บางส่วนก็มาจากส่วนกลางเช่นกรุงเทพหรือในภาคกลางตรงนี้เป็นต้น
มีหมดครับแต่ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ครับ
ทีนี้ที่ฉันถามแบบนี้ค่ะคืออันนั้นคือที่เราให้เห็นภาพว่าเอ๊ะทำไมคนเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วม
ทำไมเหมือนกับเสียงที่ส่งเสียงว่าไม่เอาถึงไม่มีคนฟังอันนี้ข้อหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกข้อหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยสรุปแล้วว่าการไฟฟ้าเนี่ยจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เทพาป่ะคะ
สองพันสิบห้า อันนี้อันนี้กฟผต้องดำเนินการตามนโยบายพลังงานของรัฐบาลนะครับ
แต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อ
ได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาล
เมื่อได้รับความเห็นชอบแล้วกพจึงจะไปดำเนินการ
ดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งนี้ต่อไปได้
ท่านรองตอนนี้นี่คือผ่านคอรมอยังคะ?
ยังครับแต่ว่ารายงานเนี่ยแยกเป็นสองส่วนนะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของโรงไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของท่าเทียบเรือ
สำหรับที่ขนส่งฐานหินมาจากต่างประเทศ
ว่าอันนี้ได้ส่งให้ทางคณะผู้ชำนาญการ
ทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับ
ก็จะมีคำถามมาถามมาตอบไปถามมาตอบไป
รวมแล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแทรกท่านรองนิดเดียวนิดเดียว แล้วก็เมื่อ

คือสรุปแล้วเนี่ยมันต้องมีสองฉบับ
เพราะมันหนึ่งคือโรงไฟฟ้าฐานหิน

เอาเอาโรงไฟฟ้าก่อนโรงไฟฟ้าตอนนี้เนี่ย

คณะผู้ชำนาญการแล้วก็รวมทั้งสำนักนโยบาย

ก็ดูรายงานที่ตอบคำถามห้าหกครั้ง

ก็บอกว่ารายงานมีความครบถ้วน
แต่ต้องขั้นต่อไปคือต้องส่งให้
คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ

เมื่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณาแล้วเนี่ย
ถึงจะส่งเล่มรายงานเนี่ยไปที่คณะรัฐมนตรี

ไม่ว่าจะเป็นเล่มรายงานโรงไฟฟ้ากับท่าเทียบเรือ
ก็ต้องผ่านขบวนการนี้ทั้งคู่
แล้วก็ไปผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ

ทีนี้ของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ

ส่วนของท่าเทียบเรือล่ะคะ
ท่าเทียบเรือตอนนี้เนี่ย ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
คือกลางเดือนธันวาเพื่อให้มีการพิจารณานะครับก็การพิจารณาก็ขึ้นอยู่กับ คณะผู้ชำนาญการนะครับที่เรียกว่า
คชกรเนี่ยท่านจะใช้เวลาหรือจะสอบถามเพิ่มเติมอีกอะไร
ทางนี้ทางการไฟฟ้าไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้ เข้าใจค่ะ
ขอขอจบสุดท้ายสั้นคำถามนี้ค่ะท่านรองสหรัฐ
คือนายกเนี่ยนั่งเป็นประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ถ้าสมมุติผ่านคณะกรรมการชุดนี้ที่นายกเป็นประธาน
เท่ากับว่าคอลโลมอก็ผ่านอยู่ดีหรือเปล่าคะ เออผมว่า
ผมว่าข้อคิดเห็นมันคนละอันกัน
คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยก็จะดูเรื่องสิ่งแวดล้อม
ผลกระทบสุขภาพเป็นหลักนะครับ
พอไปเข้าคอลโมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องแผนนโยบายพลังงานมีรัฐมนตรีหลาย ๆ กระทรวง
ร่วมกันให้ข้อคิดเห็นก็อยากให้ให้เห็นภาพที่แตกต่างกันครับ

อีกนิดนึงคืออันนี้ที่เราพูดถึงคือรายงานตัวของโรงไฟฟ้า
ทีนี้ที่มันแยกอีกตัวหนึ่งคือท่าเทียบเรือ
แต่จริงแล้วคือโครงการมันใช้ด้วยกันถูกไหมคะ?

ทางกฟภจ้างบริษัทเดียวกัน
เพื่อทำรายงานผลกระทบ
ทั้งทำของโรงไฟฟ้าแล้วก็ทำของท่าเทียบเรือ

เดี๋ยวผมอาจจะจำคาดเคลื่อนนิดหนึ่งอาจจะ

เข้าใจว่าเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีว่าอาจจะต่างบริษัทกัน
แต่ถึงอย่างไรเนี่ยมันมันไม่ได้หมายความว่า
พอถึงแม้จะจ้างรายเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า
เขาจะต้องทำให้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย

เพราะว่าผู้ที่ชี้ขาดก็คือคณะกรรมการผู้ชำนาญการ

คือถ้าสมมุติโรงไฟฟ้ามันผ่านไปแล้วถ้าเทียบเรือมันไม่ผ่าน

ครับจะไม่ได้รับอนุมัติให้สร้างครับ
หมายถึงแต่ว่าที่เดินหน้าไปก่อนคือโรงไฟฟ้า
แล้วถ้าเทียบเรือเนี่ยตามสมมุตินะคะสมมุติ

โรงไฟฟ้าผ่านแล้วสมมุติถ้าเทียบเรือ
ซึ่งมาทีหลังแล้วไม่ผ่านทำไงคะหรือถ้า
โรงไฟฟ้าต้องรอท่าเทียบเรือผ่านก่อนแล้วค่อยสร้างพร้อมกันคะ

ถ้าเราถ้าเราสร้างโรงไฟฟ้าไปนะครับ

ว่าถ้าสมมุติคนที่เขารู้สึกว่ากำลังจะสร้างยังไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
เดี๋ยวรอท่าเรือมาก่อนนะคะ
ครับมันต้องไปพร้อมกันต้องไปคู่กัน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแนะนำแล้วเดี๋ยวคุยเลยค่ะคุณผู้ชมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ขออภัยค่ะ

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นคำตอบของคนซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ
หรือแม้กระทั่ง รัฐบาลเอง
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรออกมามีผลต่อในพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าหรือว่าท่าเรือ
แม้กระทั่งเป็นข้อมูลหรือเป็นคำตอบ
ที่ออกมาจากฝ่ายรัฐบาลที่พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ในตอนนี้คือมันมีผลกับพื้นที่หมด
เมื่อกี้ได้สายเลยลืมแนะนำแขกค่ะขออภัย
สองท่านค่ะคุณธาราบัวคำศรีนะคะ
และผู้จัดการมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม
ไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมคะเราเรียกเขาสั้นเป็นภาษาฝรั่งว่า
คุณสุภาพรมาลัยลอยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะครับสวัสดีครับ
ขออภัยค่ะเมื่อกี้เจอกรฟภปุ๊บอยากคุยกับกรฟภก่อนเลย
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันได้คำตอบอย่างหนึ่ง
ที่อาจจะมีผลต่อสถานการณ์ตอนนี้คิดเอาเองนะคะ
ก็คือว่าทำแยกกัน

มันเป็นโครงการที่ใช้ด้วยกันแต่ทำคนละฉบับ
คือทำคนละฉบับโรงไฟฟ้าเนี่ยคืบไปมากกว่า
ในขณะที่ถ้าเทียบเรือที่จะใช้กับโรงไฟฟ้าเนี่ยตามหลัง
แต่ทั้งสองฉบับต้องผ่านไม่งั้นสร้างโครงการนี้ไม่ได้
อันนี้เอาแบบที่จะถึงสถานการณ์ในพื้นที่คือว่า

เข้าใจถูกไหมคะยังพอมีเวลาคุยกัน
จริงมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เรารู้สึกว่าการคุยกันต้องคุยตั้งแต่วางแผนโครงการ
ที่เราคุยกับภาคประชาชนคือการเลือกพื้นที่ตั้งว่า
ทำไมต้องตั้งที่เทพาควรจะคุยตั้งแต่ตรงนั้น
เมกะวัตต์ที่เทพาแล้วมาเริ่มคุยกัน
โดยการศึกษารายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม

ควรจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินหรือไม่ตรงจุดนี้เนี่ย
เราหมายความว่าภาคประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลย

พอเราบอกว่าเวลามันแบบว่ายังมีเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรารู้สึกว่าพอกระบวนการมันเป็นแบบนี้เนี่ย

มันเป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งมากกว่า
แทนที่เราจะมาร่วมกันในการทิศทางที่จะ
ไปกำหนดทิศทางการพัฒนาที่ร่วมกัน

ฉันพยายามจะบอกว่ายังพอมีเวลาคุยกันนี่ก็
บรรยากาศก็ไม่ดีขึ้นเลยเหรอคะ ยังไงคะ?
บรรยากาศที่ผ่านมามันไม่ชวนให้
ชวนให้ภาคประชาชนรู้สึกว่าอยากร่วมกันในการ

กำลังจะหันไปถามคุณทารา
ขอนิดเดียวคือเมื่อสักครู่นี้ฟังท่านสันเสริญนะคะ

เนี่ยค่ะเขาทำมาสามรอบจบไปตั้งแต่ปีห้า

แล้วทำไมไม่เข้าไปคุยกับเขาตั้งแต่ตอน

คือภาคประชาชนปี ห้าเจ็ด ภาคประชาชนก็คัดค้าน
เรื่องกระบวนการด้วยคือจริงเหมือนที่พูดตั้งแต่ต้นนะคะ
พอเรารู้หมายความว่าภาคประชาชนรู้ก็คือ
จะมีที่มาตั้งตรงนี้
พอมีคอหนึ่งก็คือว่ารับฟังแล้วว่า

ซึ่งถามว่าตะกี้ท่านบอกว่า สามพัน

ทางบริษัท consult หรือว่าตัวแทนของกฟผต้องให้ข้อมูลก่อนด้วยนะคะ
ว่าโครงการนี้เป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็ผู้เข้าร่วมพูดคนละห้านาที

ซึ่งมันมันเรามองว่ามันไม่ใช่เวทีรับฟังความคิดเห็น
เพราะว่ามันควรจะเป็นเรื่องการถกแถลง
ว่าเราสงสัยอะไรต้องตอบ
คือมันไม่ใช่เวทีหนึ่งวัน สามพัน กว่าคนเข้ามา
แล้วก็ สองพันสองร้อย เมกะวัตต์ก็จัดวันเดียว

คือรับฟังแต่ละครั้งครั้งละวัน
สุภาพรเข้าไปเป็นตัวแทนก็พูดได้ห้านาทีแล้วก็กลับไป
คำว่าพูดห้านาทีเนี่ยแปลว่าคือเราพูดว่าเราคิดอย่างไรใช่ไหมคะ

แต่มันก็ดีกว่าเราไม่พูดอะไรหรือไม่เข้าไปร่วมไม่ใช่เหรอคะคุณสุภาพร

แต่ก็ส่งเอกสารในเรื่องคัดค้านนะคะ
ว่าไม่เห็นด้วยอย่างไร บ้างในกระบวนการต่าง อ่า
เพราะว่าในเวทีวันนั้นเนี่ย สามพัน กว่าคนเนี่ยก็มีการแจกข้าวสาร
มีการเดินมาหลากหลายนะคะ

อันนี้ก็ต้องถามกฟผนะคะว่าแจกข้าวสารทำไม
เท่าที่ฟังที่เขาชี้แจงก็คือว่าเป็นของชำรวย
ให้ชาวบ้านที่มารับฟังความคิดเห็นนะคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ชาวบ้านตั้งคำถามว่า
เลือกตั้งยังห้ามแจกของเนอะ
รับฟังความคิดเห็นในเรื่องนี้

อันนี้คือวันที่สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย

สาม หกพันห้า อยากรู้ว่าทำไมไม่ไป

คุณทาราดิฉันตอนอ้อกว่านี้

ดิฉันก็ถามคุณดาราแบบนี้
ว่าแบบอะไรโรงไฟฟ้าฐานหิน

คือหนึ่งนะคะมันแทบจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มันอยู่ในแผน

เขาไม่ได้เลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้หรือจะใช้อะไร

เขาแค่เลือกว่าจะตั้งตรงไหนอย่างที่คุณสุภาพรบอก
คำถามคือตอนนี้เราจะคุยอะไรกันคะเราเปลี่ยนอะไรได้คะตอนนี้ค่ะ

ก็คือว่าจริง ๆ แล้วแผนไอ้แผนพัฒนาการผลิตไฟฟ้าที่ที่คุณธารัตน์พูดเนี่ย
มันก็คือแผนที่เปลี่ยนได้ตลอดเวลา
เพราะว่าตอนนี้มันมีการทบทวนอยู่ตลอดเวลา
มีมาเรื่อยแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะฮะ
มันสามารถดึงเอาโรงไฟฟ้าเข้าออกได้ตาม
ตามสภาวะที่เป็นอยู่ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่

มันก็จะมีการทบทวนอยู่เรื่อย

ครั้ง สามครั้งนี่ใช้มากี่ปีคะ?
ผมว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เขาจะดูจบปี

ก็คือแผน planning
ก็คือการวางแผนที่ที่มันสอดคล้อง

เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการทำแผนใหม่อีกแล้ว
จะมีการคาดการณ์ความพยากร

เดี๋ยวนะคะคือที่บอกว่ามันอยู่ในแผน

ว่าประเทศเราต้องการใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่
ผลิตได้เท่าไหร่ในอนาคตจะต้องเผื่อเท่าไหร่
แล้วจะสร้างไฟฟ้าเนี่ยมาจากอะไร
แต่ถ้าสมมุติมันทบทวนรายปีนี่มันไม่แผนนะคะ
มีการทบทวนครั้งที่สามใช่ไหมครับ

อาจจะเป็นปีหรือ สอง ปีครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ทีนี้ นั่นแหละมันก็ ที่มันที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าเกินความต้อง

ไฟฟ้าสำรองที่เรามีในปัจจุบันเนี่ยมัน
มันมากจนกว่าคือมันล้นมันมันล้นไปหมด
มันก็เอาไอ้เรื่องนี้เข้ามาคุยว่าโอเคนะตกลงไอ้ไฟฟ้าสำรองคุณจะเป็นเท่าไหร่
ควรจะลดไฟฟ้าสำรองให้มันน้อยกว่านี้
เพราะมันเป็นการล้นเกินเป็นการลงทุนที่แบบศูนย์เปล่า
คือสำรองแบบมันจะบานใช่ไหมคะ
แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจมันก็กำหนด
เป็นตัวกำหนดการใช้ไฟฟ้าของประเทศด้วย

เจ็ดเปอร์เซ็นต์เศรษฐกิจโตแค่ไหนเราต้องใช้อะไรบ้าง
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือคำนวณผิดหมดเลย

คาดการณ์ที่เกินความจำเป็น
มันก็เลยจำเป็นต้องมันต้องการมาทบทวนเอาใหม่
แต่ว่า คำนวณผิดคาดการณ์ผิดหรือว่าเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแปลงเร็วคะ

สมมติแผนนี้มีโรงไฟฟ้าน้อยกว่าแผนที่จะเกิดขึ้น
อันนี้มีการเปลี่ยนแผนที่จะเกิดขึ้นใหม่

เขาก็เอาที่เขาวางเอาไว้มาเสียบเข้าไปได้
มันก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจับจับไปจับมาเท่านั้นเอง
ที่ผ่านมาก็คือหลักๆก็คือเขาต้องการถ่านหิน
ถ่านหินเยอะเพราะว่าเขาบอกต้องเอ่ออะไรนะ balance ความต้องการเอ่อเชื้อเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ
แต่ว่าพอไปมาแล้วฐานหินมันดันไม่ได้
ด้วยเหตุผลต่างนานาประการรวมทั้งความอาการต่อต้านของชาวบ้านเนี่ย
มันก็เลยต้องมาดูว่าตกลงจะใช้อะไร
คือคือพอมันไปถึงทางตันแล้วมันไปต่อไม่ได้
ก็คือแผนมันก็ล้มเหลวมันก็ต้องมีการมันต้องมีการคิดใหม่ทบทวนใหม่
ในส่วนของเครือข่ายประชาชนเนี่ยนะคะ
เครือข่ายคนสงขาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยนะคะ
คือเขาค้านว่าไม่เอาที่นี่
หรือเขาค้านว่าไม่เอาถ่านหินคะ?
ไม่เอาที่นี่และไม่เอาฐานหินทั้งสองอัน

ฉันลองถามคำถามแรงคือถ้าไม่ทำอะไรเลย
แล้วถ้า ภาคใต้เคยไฟดับนะคะ

มันมันเป็น ฉันจำได้เราเคยคุยกันแล้วล่ะแต่เอามาคุยใหม่ คือมันไม่ใช่
มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าไฟฟ้าไม่พอ
แต่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น
แล้วการรองรับก็ไม่เตรียมก็ไม่พอ

สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตามโรงพยาบาล
หรืออาคารของรัฐต่างๆที่มีไอ้พวกโซลาร์เซลล์เนี่ย

สนิทนะ เอ่อ อืมแต่ถ้าถึงวันหนึ่งการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น

การคาดการณ์ว่าในอีก ยี่สิบ สิบปีข้างหน้ามัน

แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาตลอดเวลาของประวัติศาสตร์

แล้วก็นำไปสู่การลงทุนโรงไฟฟ้าใหญ่

แล้วมันก็นำมาสู่ความขัดแย้งแบบนี้ครับ
ที่คุณธาราบอกเนี่ยคำว่าเกินคือเกินกว่าที่สำรองเอาไว้แล้วด้วย
คือมันมีจำนวนที่ใช้แล้วก็สำรอง

มันก็เลยเข้ารักษณะของการหมดเปลือง

ถูกต้องฮะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสั้นๆก็คือว่าพอมันมาเจอสถานการณ์ที่โลก อันนี้คือที่พยายามจะบอกใช่ไหมคะ
มันเจอเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก

แล้วมันเข้ามาสอดคล้องกับเรื่องของการที่จะขยายพลังงานในระดับพื้นที่ได้
มันทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยในระดับภาพรวมลดลงด้วย
นึกออกไหมฮะไอ้พวกไฟฟ้าที่ผลิตออกจากโรงไฟฟ้าหลักของของประเทศเนี่ย
มันก็เอ่อเหมือนว่าเดินก็เดินเครื่องแหละ
แต่ว่าคนใช้น้อยลงเพราะมันมีแหล่งพลังงานใหม่เข้ามา

เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แผนใหม่ของเขาก็เลยเพิ่มสัดส่วน
พลังงานหมุนเวียนจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เราก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้าง
จะมีฐานหินกี่โรงจะมีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อะไรบ้าง

เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับชาวบ้าน

ขอมาปิดท้ายที่คุณสุภาพรช่วงนี้ค่ะว่า

คนที่ท่านรองสหรัฐบอกเมื่อสักครู่นี้
จ่ออยู่ปากทางห้องแล้วทำไมไม่เข้าคะ
แค่เขาบอกว่าไม่ให้ใส่เสื้อไม่ให้ถือทงเนี่ยค่ะ

คนที่สนับสนุนใส่เสื้อสนับสนุนเข้าได้
แต่คนที่ใส่เสื้อคัดค้านเข้าไม่ได้

ใครที่สนับสนุนก็แสดงออกเรื่องการสนับสนุนอยากให้มีได้
ซึ่งก็ต้องเท่ากันว่าคนที่ไม่เห็นด้วย
ก็ควรที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะใส่เสื้อว่าไม่เห็นด้วย
หรือแสดงออกซึ่งความไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
แต่ประเด็นคือว่าการเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย

เขาไม่เห็นด้วยกับกระบวนการตั้งแต่คหนึ่งและคสอง
เพราะว่ากระบวนการเหมือนทำไปเพื่อให้ครบกระบวนการ
โดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องประเด็นผลกระทบสิ่งแวดล้อม

เพราะว่าความครอบคลุมของการรับรู้
หรือว่าความครอบคลุมของผู้มีส่วนได้เสียเนี่ย

ปัตตานีซึ่งอยู่ติดกันหรือว่าแหล่งทรัพยากรที่ติดกัน
ซึ่งเป็นอ่าวที่เดียวกันก็ไม่ได้รับรู้เรื่องนี้
เพราะฉะนั้นการรับฟังความคิดเห็นเพียงคนกลุ่มเดียวเนี่ย

แล้วก็กระบวนการที่รับฟังเพียงวันเดียว
ก็ไม่ได้ตอบตอบเจตนารมณ์เรื่องการรับฟัง
วิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้านนะคะ
คือเขารู้สึกว่ากระบวนการไม่ชอบทำด้วย
ไม่ใช่ว่าแค่เรื่องประเด็นเนื้อหา
และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะบอกว่าของเทพายากมากนะคะ
เล่มที่เข้าสู่การพิจารณาเนี่ยค่ะ

ต้องร้องอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารถึงจะได้มานะคะ

เพราะว่าเส้นทางมันยาวในการต่อสู้ในการคัดค้านกัน
ในขณะที่รัฐบาลเองเขาก็มีชุดคำอธิบายของเขา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับคนซึ่งอยู่ในพื้นที่
อยู่ในสถานการณ์ที่มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างตำรวจ
กับชาวบ้านที่มายื่นหนังสือให้นายกสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับคุณมัธยมชายเต็มนะคะ
หนึ่งในชาวบ้านของพื้นที่อำเภอเทพาค่ะ

จนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าตามข่าวคือว่า
ในสิบหกแกนนำที่ถูกจับตัวไป
หนึ่งที่เป็นเยาวชนได้รับการประกันตัวออกมาแล้วใช่ไหมคะ

แล้วสิบห้าคนตอนนี้อยู่ไหนคะ
คนตอนนี้รู้สึกว่าจะส่งตัวเข้าเรือนจำแล้วครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะลักษณะเหตุการณ์มัน

ก็บอกว่าตำรวจเจ็บเจ็บพอสมควรนะคะ
ทีนี้สถานการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
ชาวบ้านเป็นอะไรอย่างไรบ้างคะจนถึงตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็
บาดเจ็บไปไปพอสมควรครับ
มีสาหัสอยู่สองคนสามคนครับที่

เหมือนกับเป็นจังหวะดันกันหรือว่าโดนอาวุธของตำรวจคะ
น่าจะเป็นจังหวะที่ตำรวจเนี่ยเข้าเข้าจับกลุ่มนะครับและทีนี้ทาง ประชาชนเองเขาก็วิ่งหนีกันนะครับ
ก็อาจจะโดนคืออาจจะโดนโล่ของทหารโดนโล่ของทางเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนั้น
ทีนี้ที่ฉันถามภาพรวมค่ะคุณมัธยมคือเท่าที่ดูแล้วเนี่ย
ทางรัฐบาลคือเมื่อสักครู่นี้พูดผ่านคำพูดของท่านไก่อูเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วกระบวนการเนี่ยผ่านมาแล้วคือทำครบไปหมดแล้ว
เหมือนกับที่รองผู้ว่าของทางกรฟภก็บอกว่าคือกระบวนการทำครบไปหมดแล้ว
เอาอย่างนี้ค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยเราจะตอบทางรัฐบาล
แม้กระทั่งเจ้าของโครงการอย่างกรฟภว่ายังไงคะว่า
ก็เขาบอกว่ากระบวนการรับฟังผ่านไปหมดแล้วทำไมเพิ่งมาค้านเอาตอนนี้ล่ะ
ตอนที่เขารับฟังทำไมถึงไม่เข้าร่วมคุณมัธยมจะตอบแบบไหนคะ
คือการการทำของเขามันไม่มันไม่โปร่งใสครับเรายังรับไม่ได้
เหมือนกับว่าเรายังถูกเอารัฐเอาเปรียบอยู่นะครับ
สามปีที่ผ่านมาเราก็ยื่นหนังสือค้านตลอดว่าพวกเราไม่เห็นด้วยนะครับ
ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยซึ่งมันยังไม่ไม่ครอบคลุมนะครับการที่มีการแจกข้าวสารกันนะครับ
แล้วก็วิธีข้อหนึ่งมีการแจกข้าวสารกัน
แล้วก็ รวบรวมบัตรประชาชนนะครับของคนต่างพื้นที่นะครับมากมาย นะครับเข้ามาในเวที
นะครับแล้วก็เอามาเซ็นชื่อกันครับว่าเป็นผู้ที่เข้าร่วม
ทั้งที่มีแค่บัตรประชาชนเท่านั้นเองที่มากัน
ครับและทีนี้เนี่ยเวทีก็ปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้แสดงความคิดเห็นคนละห้านาที
ซึ่งมันมันดูเหมือนกับว่ามันมันนิดมันนิดมากนะครับโครงการใหญ่นะครับระดับแสนล้าน
โครงการที่มีส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง
ให้แสดงความคิดคนละห้านาทีเนี่ยมันคงยังไม่พอ
เราเสนอขอให้เป็นการให้จัดเวทีที่มันสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้

แต่ทางด้านกฟเขาก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะรับฟังเท่าไหร่ครับ

เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงคือการเปิดรับฟังรอบแรก
ทีนี้มันมีรอบที่สามที่บอกว่ามีคนจำนวนมาก หกพัน กว่าคนเนี่ยนะคะ
คือครั้งนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ท่านรองสหรัฐเนี่ยก็บอกว่า
ก็มีคนที่คัดค้านแต่ว่าไม่ได้เข้าไป
วันนั้นเป็นยังไงคะสภาพวันนั้นเป็นยังไงคะ
สภาพวันนั้นก็คือว่า ทางด้านของ เจ้าของโครงการเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการ เชิญนะครับทางด้านของทุกมัสยิดในอำเภอของเทพาเนี่ย
แล้วก็มีการแจกเสื้อโต๊ปให้นะครับแจกสิ่งของให้นะครับเป็นของกำนันอ่า
บังคับให้ทุกมัศยิตเนี่ยนะครับตัวอิมัม
กรรมการมัศยิตรวมแล้วสิบเอ็ดคนเนี่ยนะครับต้องเข้าร่วมให้หมด
นะครับ ทีนี้ คนก็ไปไปกันนะครับไปกัน

คนสงขลาปัตตานีเนี่ยอโรซาขันหินเนี่ยก็ได้ขอเข้าไปร่วมด้วยนะครับ
ในเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สามนะครับแต่ก็โดนกีดกั้นครับ
ไม่ให้เข้าไป โดยทาง ตอนนั้น ผมจะไม่ได้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัด
ชื่อว่าอะไรตอนนั้นผมลืมไปแล้วนะครับท่านก็ได้ออกประกาศว่าคุณ ค่ะ
ห้ามให้ผู้เห็นต่างเข้ามาในเวทีเด็ดขาดก็กลัวว่าจะมาสร้างความไม่สงบ
นะครับในเวทีนะครับก็ให้ตำรวจทหารตั้งด่านกันไม่ให้เข้าไป
คุณมัธยมคะขออภัยนิดเดียวคือเวลาเหลือค่อนข้างน้อย
เรียนถามแบบนี้เลยว่าคือคุยกันกับคนที่มาเดินร่วมกันหรือยังคะ
หลังจากนี้เอายังไงเดินเข้ากรุงเทพหรือจะยังไงต่อคะ
เอาแบบสั้นเลยเดี๋ยวเราตามกันต่อค่ะ ครับครับก็เราเราคิดว่า
ถ้าหากว่าครั้งนี้นะครับไม่สามารถที่จะทำให้ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
หันมาคิดทบทวนใหม่นะครับในกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ย
เราก็จำเป็นต้องขึ้นไปกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะ
เพื่อที่จะทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยเราขอตอนนี้คือขอให้รัฐบาลอะ
กลับมาทบทวนนะครับรายงานที่ทางกฟได้ทำไป
เพราะว่ารายงานทั้งหมดมันไม่เป็นจริงนะครับ
มันยังเป็นรายงานที่เท็จครับซึ่งซึ่งเรายังรับไม่ได้
เข้าใจค่ะคุณมัธยมวันนี้เราเวลาน้อยแต่ว่าถ้ามีการขึ้นมา
เพื่อที่จะพูดคุยกับรัฐบาลเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะอาจจะได้เชิญกันมาอีกครั้ง
เวลาอันเหมาะสมนะคะวันนี้ขออภัยเวลาน้อยนะคะ

อ๋ออันนี้คือวันหกพันห้าก็จะมีในลักษณะที่เล่า
ไม่เป็นไรขอปิดท้ายท่านละค่อนข้างกระชับค่ะ

เพราะสถานการณ์มันเล่าร้อนมาขนาดนี้แล้วคือเรื่องอะไรคะ?
คือจริงคิดว่าต้องทบทวนโครงการใหม่
เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่

แล้วเห็นข้อมูลที่เป็นเท็จในรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมอยู่จำนวนมาก
แล้วโครงการนี้จะนำมาสู่การย้ายครอบครัว
ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หลังคาเรือน คนร่วม หนึ่งพัน คน
มันคือการอพยพโยกย้ายขนาดใหญ่
ในพื้นที่เพราะว่าโรงไฟฟ้าตั้งอยู่
คือถ้าโรงไฟฟ้าตั้งคือตั้งบนชุมชนนะคะ

มีมัสยิดมีกูโบอยู่ในพื้นที่นั้น

หมายว่ายังไม่ต้องพูดถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น

ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคิดว่าต้องทบทวน
ซึ่งอันนี้อาจจะยังไม่ได้พูดกันเยอะ
ว่าจริงแล้วถ้าสมมุติจะสร้างเนี่ย
ถ้าจะสร้างเนี่ยคือทับตอนนี้ที่คนประมาณสักราวพันคน

คุณทาราค่ะปิดท้ายหลังจากนี้ยังไงคะ
เห็นมีตัววิ่งอยู่บนสกรีน
เรื่องว่าถ้าไม่สร้างแล้วจะเอาไฟที่ไหนใช้
ผมคิดว่ามันเป็นข้อถกเถียงที่คลาสสิกมาก
จริงมันคนละประเด็นนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเราไม่ได้คัดค้านการไม่ใช้ไฟฟ้า
แต่ว่าฐานหินมันเป็นประเด็นใหญ่มากระดับโลก
ประเทศไทยก็เผชิญกับอะไรหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นมันมีทางเลือกในการผลิตไฟฟ้าที่มันยั่งยืน
มันเป็นธรรมมันเหมาะสมในอนาคตข้างหน้า
เราก็ควรจะมองไปข้างหน้าไม่ควรจะถอยหลังกลับไป
เพราะว่าฐานหินมันกำลังเอาไปแล้ว

คือที่ใครค้างอยู่ตอนนี้ไม่ได้บอกว่า

ไม่ได้มาแนวแบบประหยัดไฟฟ้ากันไม่ใช่รู้ว่าต้องใช้
แต่เลือกพลังงานที่ใช้ได้
ที่ใช้ได้ที่เป็นธรรมที่ยั่งยืนที่เหมาะสม

ไม่ใช้กันแล้วคือไอ้ที่อยากจะใช้อะเขามีอย่างอื่นใช้กันแล้วอย่างนี้หรอคะ?
คือมันกำลังอยู่ในขาลงในช่วงขาลงมันยังมีการใช้กันอยู่
แต่มันกำลังอยู่ในขาลงถ้าธุรกิจเนี่ยเขามองขาขึ้นใช่ไหม
ขาลงก็คือว่ามันเจ๊งมันกำลังจะเจ๊งในอนาคตข้างหน้า
ใกล้ครับ เอ่อดิฉันมีประเด็นยังไม่ได้ขยี้เรื่องนี้ในแง่ของข้อมูลนะคะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมขอแปะไว้เป็นหัวข้อเดี๋ยวต้องหาเวลาคุยกันนะคะ
คือเรื่องกฎหมายฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
ซึ่งประเด็นที่ห่วงมากที่สุดก็คือว่ามันจะมีการให้อำนาจ เหมือนคล้ายๆมาตราสี่สิบสี่อะค่ะ
อันนี้เขาเมาส์กันนะคะคือคล้ายมาตราสี่สิบสี่ว่าบางโครงการไม่ต้องทำผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ไม่ต้องทำผลกระทบสุขภาพ ไม่รู้ที่เมาส์จริงหรือเปล่าแต่ถ้าวันนั้นมาถึงเดี๋ยวได้คุยกัน
แต่วันนี้เวลาจำกัดขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมรอตามกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าการกระทบกระทั่งกัน
แล้วก็การเคลื่อนไหวของประชาชนในพื้นที่ที่จะมีการสร้างโรงไฟฟ้าวันนี้สวัสดีค่ะ